ผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุ สี่สิบเก้า ปีอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก สี่สิบเก้า ปีนี้อายุอานามปามาครึ่งคนแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะไปเสพยาบ้าก็บ้าสมชื่อแล้วค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งไปเข้าใจว่าพ่อเนี่ยหุงหาอาหารแล้วใส่ยายาพิษ ครับ
จะให้ตัวเองกินหวังฆ่าให้ตายเพราะหลอนนั่นแหละค่ะจริงแล้ว
เอาทั้งมีดเอาทั้งปืนกะจะไปฆ่าพ่อให้ตายนะคะ
สุดท้ายลูกสาวของผู้ชายคลั่งเนี่ยต้องโทรแจ้งตำรวจโรงพักบ้านนา
บอกมาช่วยจัดการหน่อยหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกตำรวจทำไง
ตำรวจก็รีบลงพื้นที่สิคะเห็นไหมคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
นี่เป็นตำรวจจากโรงพักบ้านนานะคะมาปิดล้อมบ้านหลังนี้
เพื่อควานหาใช้คำนี้ก็ไม่ผิดนะ ควานหา ตัวนายสม มาก อาสา อายุสี่สิบเก้า ปี มือมือมันหันหลาน หลานมาซื้อมาอยู่
นายสมมากคนนี้มีพ่อชื่อว่านายวีระอาสาแล้วพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะ
นายสมมากถือทั้งมีดทั้งปืนเข้าไปจะทำร้ายร่างกายคุณพ่อที่กำลังถากย่าอยู่
นายสมมากตอนนั้นอาการหลอนแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปคิดว่าพ่อเนี่ยไปหุงข้าวแล้วก็ใส่ยาพิษให้กิน
ทีนี้ลูกสาวของนายสมมากบอกว่าเอาล่ะตอนนั้นก็อยู่ในจุดเกิดเหตุเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยพูดห้ามห้ามปลามนายสมมากก่อนที่นายสมมากเนี่ยจะเดินกลับไปที่บ้านพ่อ
ลูกสาวทำไงอะโทรแจ้งตำรวจค่ะตำรวจก็มาถึงนะคะพอมาถึงเสร็จปุ๊บก็กระจายกำลังแบบนี้
พร้อมกับตะโกนตอนแรกตำรวจอยู่ข้างนอกเห็นไหมตะโกนออกมาออกมาออกมาให้มอบตัว
แต่คุณคะไม่มีเสียงตอบรับจากรายชื่อที่ท่านเรียกส่งมากไม่ออกมาค่ะตำรวจทำไงนี่ไง
เข้าไปในบ้านแล้วเข้าไปควานหาตัวซ่อนอยู่ไหนเนาะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไม่เจอค่ะไม่พบนะคะ
ลูกสาวของนายสมมากก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณตำรวจ พ่อของดิฉันเนี่ยน่าจะไปอยู่บ้านเนี่ย
บ้านกลางนาแบบเนี้ยเพราะบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่คนเดียว นะคะแต่บ้านหลังที่ก่อเหตุเนี่ย ครับ
คือเป็นบ้านพ่อของเขาที่อายุเจ็ดสิบแปดปีที่เขาจะไปฆ่า ทีนี้ตำรวจก็มามาเสร็จปุ๊บเจอไหม
ไม่เจอค่ะตำรวจเนี่ยใช้ความพยายามคือเกินร้อยอะคุณพยายามหาตัวหาแล้วหาอีก
เกือบมืดแล้วตำรวจบอกว่าถอนกำลังก่อนแล้วประกาศเลยนะคะคนในพื้นที่
ถ้าเกิดว่าใครเจอตัวนายสมมากรีบแจ้งด่วนเพราะถือว่าเป็นภัยสังคมสมมากค่ะ
ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกแล้วไม่ได้ทำแบบนี้เฉพาะคนในครอบครัวส่วนมาก
เคยทำกับคนอื่นมาแล้วด้วยพ่อของสมมากเล่าต่อบอกว่าก่อนหน้านี้
สักประมาณสามถึงสี่วันก่อนที่จะคิดฆ่าพ่อตัวเองเนี่ยนะ คุณเชื่อไหม สามถึงสี่วันก่อน
แต่คราวนี้หนักกว่าคิดว่าพ่อตัวเองจะฆ่าตัวเองด้วยการวางยาพิษ
ใส่ในอาหารให้กิน ก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
พ่อเล่าต่อพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้นายสมมากเนี่ย
เคยมีครอบครัวกันไปแต่ก็เลิกรากันไปแล้วนะคะ
ส่วนลูกของนายสมมากพ่อเนี่ยท่านนี้แหละค่ะ
อายุเจ็ดสิบแปดปีก็เป็นคนเลี้ยงดูให้
ปัจจุบันสมมากเนี่ยแกอาศัยอยู่ในบ้านกลางทุ่งนาคนเดียว
ที่ผ่านมาสมมากเคยมีวีรกรรมอะไรบ้างคะคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าเคยก่อเหตุเผาบ้านภรรยามาแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นก็ถูกจับกลุ่มมาแล้วส่วนตัวคุณพ่อบอกว่า
ก็นั่นแหละเรื่องของยาเสพติดนั่นแหละ
ก็เลยทำให้บ้าแล้วก็หลอนขนาดนี้เนี่ยนะคะ
นายสมมากเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วอีกสองครั้ง
แต่คือก่อเหตุกับคนในครอบครัวนั่นแหละ
แต่สองครั้งนั้นที่บ้านไม่ได้แจ้งตำรวจ

ตัดสินใจแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยระงับเหตุแบบนี้ค่ะ
ขึ้นภาพสมมาตรไว้ให้เนาะเมื่อสักครู่นี้นะคะ นะครับ